นอกจากที่จะต้องติดตามภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในประเทศไทยแล้ว

เพราะว่าตอนนี้พายุโซนร้อนจันทู
ได้พัดเข้าสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศญี่ปุ่นแล้วนะคะ
ทำให้รถไฟหลายสายหลายเที่ยวต้องยกเลิกให้บริการ
อกจากนี้มีการประกาศเตือนประชาชน
ให้ระมัดระวังภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยค่ะ
สำนักงานอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นระบุว่า
พายุโซนร้อนจันทูความเร็วลมประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง
กำลังเคลื่อนตัวเลียบชายฝั่งแปซิฟิก
ทำให้หลายจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของญี่ปุ่น
อย่างโทโฮคุและฮอกไกโดมีฝนตกหนักคลื่นสูงและลมกระโชกแรงนะคะ

รถไฟธรรมดาและรถไฟชินคันเซ็นที่ให้บริการทางตอนเหนือ

อิทธิพลของพายุลูกนี้ไม่ส่งผลกระทบต่อเที่ยวบินของบริษัท
และล่าสุดนะคะพายุได้เคลื่อนตัวไปทางทิศเหนือออกสู่ทะเลและมหาสมุทรแปซิฟิกแล้วค่ะ
ส่วนสถานการณ์อุทกภัยครั้งใหญ่ในรัฐลุยเซียนาของสหรัฐล่าสุด
ทางการเปิดเผยยอดผู้เสียชีวิตตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็น สิบ คนแล้ว
ขณะที่บ้านเรือนได้รับความเสียหายกว่า สี่หมื่น หลัง
และขณะนี้ระดับน้ำได้เริ่มลดลงแล้วค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องปิดการจราจรบนถนนหลวงหลายสาย
หลังจากที่ฝนนั้นตกลงมาอย่างหนักนอกฤดูกาลทำให้เกิดน้ำท่วม
ทางการต้องเร่งใช้รถบรรทุกคันใหญ่ช่วยเหลือประชาชนที่ติดอยู่ภายในรถยนต์ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งจุดที่สหรัฐอเมริกาแต่ว่าเป็นสถานการณ์ไฟป่า
ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนใต้ของรัฐแคลิฟอร์เนีย
หลังจากที่ไฟป่าได้ไหม้ลุกลามกินพื้นที่กว่า สามสิบหกจุดห้า ตารางกิโลเมตร
และก็มีแนวโน้มว่าจะลามไปยังเมืองทางทิศเหนือ
ขณะนี้มีการปิดการจราจรเชื่อมกับรัฐเนวาดาแล้ว
เนื่องจากยังไม่สามารถควบคุมเพลิงได้
ก่อนหน้านี้ตำรวจค่ะจับกลุ่มตัวชายคนหนึ่งในข้อหาวางเพลิง
ทำลายพื้นที่กว่า สิบห้าจุดห้า ตารางกิโลเมตร
ส่งผลให้บ้านเรือน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หลัง
ธุรกิจห้างร้านและอาคารต่างๆในเมืองโลเวอร์เลค
ได้รับความเสียหายคิดเป็นมูลค่ากว่า สามร้อยห้าสิบ ล้านบาทค่ะ